คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่าแดงนารายนะคะก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ห้าสิงหาคม
ไปก่อเหตุยิงเพื่อนรุ่นน้องจนเสียชีวิตนะคะ
พอนำตัวไปทำแผนก็อ้างว่าเพื่อนรุ่นน้องที่ยิงเขาตายเนี่ย
มาจีบเมียเขาแล้วก็เคยยืมเงินใช้หนี้ก็ใช้ไม่หมด
แค้นสะสมก็เลยก่อเหตุค่ะนายฉัดทองนารีหรือแดงนาราย
อายุสี่สิบเก้าปีนะคะก่อเหตุใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
ยิงใส่นายประกันอัปการัฐอายุสี่สิบสามปี
เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะเขาก็อ้างว่าเพื่อนรุ่นน้องคนนี้
เคยยืมเงินเขาไปใช้คืนก็ไม่หมดแถมมาจีบภรรยาเขาอีก
นี่นะคะก็ก่อเหตุตอนที่ผู้ตายเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มห้าสิงหาคมสภาพศพถูกยิงจนไส้ทะลักนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ท้องสามนัดเสียชีวิตอยู่ข้างถนน
บริเวณหน้าวัดป่านาธมตำบลจอมศรีอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดก็ควบคุมตัวแดงนารายคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจไปตามจับได้ที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีค่ะ
หนีไปกบดานไปทำงานก่อสร้างอยู่กับเพื่อนที่นั่นนะคะ ทีนี้ค่ะ
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็นำดอกไม้จุดทูบขอขมาต่อผู้ตาย
ตรงจุดที่ผู้ตายถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะครับ
ก็สัญญาเหมือนกับว่าถ้าพ้นโทษออกมาจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายหนึ่งพรรษา
ญาติผู้ตายวันนี้ก็ไปดูการทำแผนกันเยอะแยะนะครับก็พยายามตะโกนถามผู้ต้องหานะฮะ
ว่าเงินแค่สามพันเนี่ยถึงกับฆ่าเขาเลยเหรอเนี่ยนะฮะ
ผู้ต้องหาอยู่ในรถเนี่ยนะครับ ตำรวจก็ต้องรีบ
เอาตัวไปฝากขังที่ศาลอุดรธานีฮะ ผู้ต้องหาสารภาพว่าเมื่อก่อน
ตัวเองกับผู้ตายรักกันเหมือนพี่น้องนะครับมาระยะหลังผู้ตาย
ซึ่งเป็นนักเลงรุ่นน้องไม่เคยให้เกียรติแอบจีบแฟนสาวชาวลาวของเขาด้วยนะครับ
แล้วก็ท้าทายเอาแฟนสาวบอกว่าจะเอาแฟนสาวเข้าไปทำเมียให้ได้
พูดจาข่มขู่ทำร้ายร่างกายเขาด้วยยืมเงินไปเจ็ดพัน
เอาจักรยานยนต์มาจำนำใช้หนี้สามพันนะครับ
พอไปถามก็ถูกปฏิเสธนะครับก็เลยแค้นสะสม
สมัครใจที่ ยังเหลืออยู่สี่พัน แล้วไปทวงไม่เคยได้สักที แล้วยังขู่ผมอีกว่า มึงมาถามบ่อยๆอะเดี๋ยวมึงก็โดน ครับ แล้วเรื่องภรรยาเราอะเรื่องแฟนเรา เขาก็มา สอนให้ผมฟังว่ามีคนชื่ออั้ง บอกว่าเป็นลูกน้องพี่ มาขอเบอร์
ตำรวจแจ้งข้อหานายฉัดทองนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนนะครับ
ก็จะนำตัวฝากขังต่อไปนะฮะ ท่านผู้ชม